ในวันนี้ถึงแม้ว่าเป็นวันทำงานนะครับแต่ว่ายังคงมีประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
ยังคงหลั่งไหลเดินทางไปที่พระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนก็ออกมาร่วมกันทำกิจกรรมเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลือประชาชน
ที่กำลังจะเดินทางออกมาในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งรายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
บริเวณโดยรอบสนามหลวงอาจจะดูเล็กลงไปแล้วนะครับ
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายบุญทันวรรณวงศ์อายุ แปดสิบเก้า ปีเดินทางมาจากประเทศสวีเดนเมื่อวานนี้
โดยตั้งใจมาถวายศักระเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยส่วนตัวคุณตามีความผูกพันเป็นอย่างมาก
เพราะวันเกิดของคุณตาตรงกับวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ระยะนั้นก็ผมก็เกิดใกล้เคียงกันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไปกลับมาเพิ่งกลับมาจากสวีเดน เพิ่งมากลับมาเนี่ยได้ยินข่าว แล้วก็กลับมา ตั้งใจ ตั้งใจกลับมาเลย
กลับมาคิดถึงมากคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวอะไรมา
ว่าสวรรคตแล้วทางทางด้านสวีเดนเขาก็มีข่าว
เขาก็บอกข่าวว่าพระเจ้าของเราเนี่ยสวรรคตแล้ว
ก็เลยเกิดเสียใจทุกอย่าง
แม้แต่ฝนเทียมแม้แต่อะไรไม่เคยมีมามันก็มีมา
เกิดมานมนานก็ไม่ได้มีเมื่อเกิดในระยะนี้ก็มีแล้วก็ดีใจ
ทุกอย่างที่ทำไว้ก็ดีหมด
ส่วนบริเวณถนนหน้าพระลานประชาชนต่างให้ความสนใจในพระบรมสาธิสลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรได้จัดทำถวายตามแนวคิดอัครศิลปิน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยนางฉัตรดาไวยะภาบราบอกว่า
เมื่อได้เห็นพระบรมสาธิสลักษณ์ก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
เนื่องจากพระองค์ทรงพระอัจฉริยภาพหลายด้านและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของประชาชน
รู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระอัจฉริยภาพหลายด้านนะคะ
เรา ควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ
ว่าเราต้องสามารถเรียนรู้ให้รอบด้าน และก็ให้ดีที่สุดทำอย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะ
สำหรับพี่พี่นึกถึงพระราชกรณียกิจเพราะว่าตั้งแต่ตัวเองเกิดมา
ก็เห็นพระองค์ท่านเนี่ยถือแผนที่นะคะแล้วก็เดินไปตาม อ่า
ภูเขาบ้างไปตามในถิ่นธุรกันดาลบ้างเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต
สำหรับบรรยากาศบริเวณสนามหลวงมีจิตอาสามาคอยบริการน้ำและอาหารให้กับประชาชน
นอกจากนี้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกระทรวงศึกษาธิการ
หรือกศนครับได้มาเปิดให้บริการย้อมผ้าดำทำริบบิ้นซ่อมแซมผ้าฟรี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก สำหรับใครที่สนใจที่จะย้อมผ้าดำนะครับ
ก็สามารถเดินทางมาติดต่อด้วยตัวเองโดยการจองคิวล่วงหน้าบริเวณสนามหลวง
ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง